ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เป็นบ้านของคุณป้าวัย หกสิบสี่ ปี
เสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เพราะว่าตำรวจเนี่ยมาบุกจับ
เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ทีนี้ค่ะตำรวจทำบ้านป้าพัง
แล้วป้าบอกว่าเอ้าแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อ
พังยังไงฮะ เดี๋ยวไปดูสภาพกันหน่อยค่ะ
นี่คือบ้านของคุณป้านะเดี๋ยวไปดูซิว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
มันเป็นยังไงใช่นี่คุณป้ากลมคำแอ่งอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
บ้านป้าเนี่ยคือบ้านเลขที่สิบเก้าที่บ้านเหล่าโนนตูม
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกด บ้านหลังนี้เนี่ยแหละ
ตำรวจใช้ให้สายลับมาติดต่อมาล่อซื้อยาบ้าที่บ้านป้า
แล้วทีนี้ค่ะเห็นไหมคะที่มันพังลงมาเพราะเขามีการยิงต่อสู้กัน
ลับเองก็บาดเจ็บคนร้ายก็หลบหนีท้ายที่สุดไปจับตัวคนร้ายได้
แต่ทีนี้ค่ะคนที่มาให้กำลังใจป้ากลมเนี่ย
เพราะว่าป้ากลมเนี่ยพามาดูแล้วก็ชี้ให้ดูบ้านฉันดูสิ
ชายชะกันที่คล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาบุกงัดบ้านจนพังเสียหาย
ป้ายืนยันนะป้าไม่รู้จักกับคนร้ายเลยแล้วบ้านมันพังแบบนี้
ฉันจะอยู่ยังไงล่ะฝาบ้านก็ถูกงัดเอาไม้ออกไปหลายแผ่น
เศษไม้มากองอยู่บนที่นอนในบ้านเนี่ยค่ะเสื้อผ้ากระจกแตกเสียหายยับเยิน
ข้าวของก็โดนรื้อค้นกระจัดกระจายแล้วคุณป้าเองเนี่ย
ยังไม่ได้เก็บข้าวของที่มันพังแล้วก็กองระเนระนาดแบบนี้
ป้าก็อายุเยอะแล้วแล้วอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวด้วย
มีโรคประจำตัวหลายโรคสุขภาพป้าก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
ป้าน่ะเล่าให้กับนักข่าวฟังนะคะว่าป้าไม่เคยรู้จักกับคนร้าย
ที่ยิงสายลับของตำรวจเลยอะฟังดีนะหนูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้าไปสวดมนต์ที่วัด
แล้วก็เห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
แต่ พอจับกลุ่มคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วอะ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เขามารับผิดชอบหน่อย
ซ่อมให้หน่อยซิมาทำให้เหมือนเดิมหน่อยซิ
ถูกต้องคือทรัพย์สินมันก็เสียหายไปแล้ว
ป้าไม่มีตังค์ไม่มีที่นาจะทำกิน
แล้วก็อยู่คนเดียวสุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
แล้วจะซ่อมเองบ้านเองได้เหรอ
จะให้เอาค้อนเอาตะปูมาตอกเอาไม้กระดานมาปิดอย่างนี้

ดังนั้นเลยอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มาดำเนินการให้ป้าด้วยนะคะ